สวัสดีครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับอากาศยังคงเย็นสบาย
วันนี้อากาศเริ่มร้อนขึ้นนะครับแต่ว่าก็มีฝนโปรยปลายมาบางจุดบางพื้นที่
ฝนที่ตกมายังไม่ใช่ฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อนนะครับ
เป็นผลที่เกิดจากการที่ตอนนี้ความชื้นจากทะเลค่อยเข้ามา
แทนที่อากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้เข้ามาทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในเมืองไทยของเราครับ
แต่ว่าในวันที่ห้าวันที่หกนี้มาอีกครั้งแน่นอนครับ
ความเย็นที่จะเข้ามาเจอกับอากาศร้อนที่ตอนนี้กำลังร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่องเจอกันแบบนี้
เป็นฝนฟ้าขนองแน่นอนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับจากระบบพยากรณ์อากาศของ
กรมบุตุนิยมวิทยาแล้วก็ไปดูภาพจำลองลักษณะการ
เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นคุณผู้ชมดูพื้นที่สีเขียวดีนะครับ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนจะสังเกตว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ไล่มาจากภาคอีสานไปบริเวณปีกตะวันตกตอนนี้ค่อยย้อนกลับคืนไปนะครับ
ค่อยเคลื่อนไปถึงบริเวณทางพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงวันที่ ห้า ที่หก จะสังเกตว่าสีฟ้าคือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็น
จะเริ่มมีการแผลลงมาอีกครั้งหนึ่งการแผลมาแบบนี้ก็จะทำให้เกิดลักษณะการเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ส่วนนี้นะครับคือบริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับสีฟ้าๆครับคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงนะครับ
จะพบว่ามีการค่อยเขยิบเข้ามานะครับปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นในช่วงวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับหลังจากที่พื้นที่ภาคอีสานเจอกับฝนตกแล้วก็จะทำให้อากาศนั้นเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยสีฟ้าจะสังเกตว่าค่อยๆขยับมาจากพื้นที่ภาคอีสานตอนบนจะเป็นบริเวณที่อากาศเย็นเยอะที่สุด
หลังจากนั้นก็เป็นในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง จะเป็นอยู่อย่างนี้ไม่นานนะครับประมาณ สองถึงสาม วันแล้วก็อากาศเริ่มอุ่นขึ้น
สิ่งที่จะเกิดขึ้นอาจจะไม่ได้หนาวเหมือนหน้าหนาวนะครับแต่ก็จะช่วยดับอุณหภูมิความร้อนได้